พาลงใต้ไปที่สิชนนครศรีธรรมราช

รู้จักกันชื่อวัดไอ้ไข่
เมื่อวานนี้เขามีการทำวัตถุมงคลใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการให้บัตรคิวเพื่อไปรอรับ

ตามรายงานข่าวสักประมาณ สี่หมื่น คนแน่นวัดมากแล้วคุณดูสิ social distancing ไม่ต้องมีแล้วใช่ไหมนะคะตอนนี้เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังต้องถูก
เป็นว่ามันหนักกว่านั้นคือพอเบียดเสียดกันปุ๊บ
บางคนก็เป็นลมบางคนถึงขั้นว่าทะเลาะวิวาดกันก็มีนะคะ
พอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเอาล่ะเจ้าหน้าที่ทางวัดทำไง
ต้องประกาศเลยหยุดค่ะ
สั่งยกเลิกการรับบัตรคิวทั้งหมด
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเหตุการณ์มันจะบานปลายนะคะ
แล้วคุณคนไปเยอะมากจากทั่วทุกสารทิศนะคะ

พอทางวัดสั่งหยุดยกเลิกการรับบัตรคิว
แน่นอนว่าบางคนที่เขาอดตาหลับขับตานอน
ไปรอตั้งแต่ตีสามตีสี่แต่เช้าเนี่ย ก็โกรธนะคะ
แสดงอาการไม่พอใจเพราะก็บอกว่า
แหมตื่นมาตั้งแต่ตีสามตีสี่มารอรับบัตรคิว
รอมาเป็นสามสี่ห้าชั่วโมงรู้สึกเหนื่อยมาก
แล้วก็รู้สึกว่าเสียเวลาเปล่าเนี่ยจังหวะนี้ค่ะคุณดูนะ
ทีนี้เราไปถามประหลัดอำเภอศรีชนฝ่ายป้องกัน
คุณวิราชัยบุญนิสัยก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนี่
จังหวะเป็นลมก็มีจังหวะเดินทับกันชนกันก็มี
หลัดอำเภอศรีชนมีการโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงบอกว่า
เนื่องจากมีผู้ศรัทธามาจองวัตถุมงคลไอ้ไข่จำนวนมาก
ซึ่งทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะมีผู้บาดเจ็บเป็นลม
และเกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
เพราะฉะนั้นแล้วทางอำเภอศรีชน
ได้มีการหารือกับวัดเจดี
จึงมีมติร่วมกันคือให้ยุติการสั่งจองไอ้ไข่ไว้ก่อน
แล้วมีการวางแผนควบคุมความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ก่อนที่จะสั่งเปิดให้จองได้อีกครั้ง
โดยจะใช้วิธีการสั่งจองแบบออนไลน์หรือวิธีการใดก็ตาม
ที่ไม่เอาแล้วไอ้ภาพบรรยากาศแบบนี้มันจะไม่กลับมาแล้วนะคะ
แต่มีแนวโน้มว่าจะมีการสั่งจองออนไลน์

แล้วดูดิขยะเต็มไปหมดเลยอะ
นะ ตอนนี้คนเขากำลังแบบนิยมอะเนอ
ใช่ แล้วเมื่อสักครู่นี้แน่นเลยเนอะ นะครับ
บางคนก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยเนาะ